สนับสนุนโดยใหม่ซอลแบมบูขนแปลงทรงป้องไผ่ขัดซ้อเลาะพลักได้ดีกว่า
กำลังจิ้มจิ้มดูดูจิ้มจิ้มดูดูเลยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำอะไร เดี๋ยวก่อนนี่จิ้มดูเรื่องของไลน์ ซ้อมประกวดไง
เพราะว่าอยากจะย้ำคุณผู้ชมเรื่องของประเด็นไลน์ว่ายังส่งกันมาได้นะ
ว่าจะชวนเราไปเที่ยวที่ไหนกับวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้หรือว่าคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนมา
ก็ไลน์มาบอกเราได้ ถูกต้องแล้วส่งกันมาเยอะนะคะเดี๋ยวมาพูดคุยกันนะคะ
แต่ว่าที่ดิฉันซ้อมอยู่เนี่ยคือดิฉันจะพาไปดูการประกวด การประกวด
ใช่การประกวดเครื่องแต่งกายกับประกวดชุดต่างอย่างนี้
เหนือจากไฮไลท์ที่เป็นเครื่องแต่งกายที่สวยงามโดนตาโดนใจคณะกรรมการแล้ว
การตอบคำถามเรื่องปฏิพันธ์ไหวพลิบนี่สำคัญมากสำหรับการประกวดถูกไหม
อย่างเดียวไม่ได้ ไม่ได้ต้องมีสมองด้วยนะคะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเจอคำถามแบบนี้จะตอบว่ายังไงไปดูกัน

คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับวลีนี้

ดู ให้ยายว่าไง

อึ้ง

กับการถามคำถามมาก
ถ้าคุณเจอคำถามแบบนี้คุณจะตอบยังไงคุณชนะ
ผมก็คงจะตอบแบบคนที่เขาตอบนี่แหละบอกว่าไม่สามารถตอบได้เจอกันใหม่ปีหน้า
แล้วไอ้คนถามเนี่ยเดี๋ยวมาเจอกันหลังเวทีขอเคลียร์หน่อย
นี่คือการประกวดของน้องนักศึกษาคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
คือเขามีการจัดประกวดคล้ายกับการประกวดนางงามคุณ

คือประกวดแล้วเนี่ยนอกจากชุดสวยฝีมือของน้องนักศึกษาแล้วนะคะ
การตอบคำถามมันสำคัญมาก
เอาจริงนะดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าคำถามที่น้องคนนี้ได้เนี่ย

ถ้าใครแปลออกคุณผู้ชมช่วยบอกเราหน่อยตอนนี้ดิฉันคล่องใจมากเลย

ปวดหัวปวดหัว
คือแบบฟังแล้วงงอยากจะฟังอีกสักรอบนึงได้ไหม

สำหรับคำถามของหมายเลขเจ็ดนะคะ
คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับวลีนี้
ไม่ให้คนลอง

ดู ให้ยายว่าไง

ดิฉันไม่สามารถตอบคำถามนี้ได้เจอกันใหม่ปีหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ

คุณผู้ชม ช่วยตอบหน่อย เออ
ถามว่าอะไรไม่ให้ก็ลอง

คืออะไรงงจังเลย
นี่แหละครับอะไรแปลกแบบนี้เราก็นำมาเสนอให้กับคุณผู้ชม
จะได้ช่วยกันคิดช่วยกันดูแล้วก็ช่วยกันยิ้มไปด้วย

ที่คุณผู้ชมส่งไลน์มาคุยเหมือนกันนะวันนี้เยอะเลย
มีสวัสดีตอนบ่ายตลอดข่าวสุดสัปดาห์นะคะคุณนัชชาวี
นะคะคุณลินชาญบอกฮัลโหลตลอดข่าว
เมืองแพร่วันนี้มีถนนคนเดินค่ะ
วันนี้ไปเที่ยวกันได้นะ ถูกต้องค่ะแล้วก็มีอีกนะคะ
คุณใหญ่อยากไปรับลมหนาวที่แม่ห้องศรนะคะ

แนะนำว่าไปช่วงหน้าหนาวแบบนี้ดีมากเลย
วันหยุดแบบนี้ไปเที่ยวไหว้พระธาตุช่อแฮ
ทานขนมจีนน้ำย้อยที่เมืองแพร่นะ คะคุณหลินชานบอกคุณนัชวีบอกว่าชอบคุณใบตองคุณชนะ ค่ะ แล้วก็บอกว่า ใช่ ชื่อ บอกว่าชอบดิฉันเพราะว่า ดิฉันอะชื่อใบตองเหมือนลูกสาวนะคะ อ๋อ อา เห็น บอกว่ามีคนหนึ่งบอกว่า ลูกสาวเขาอะชื่อเดียวกับคุณเลย เอออ๋อ
ใบตองไปเลี้ยงอีกสักคนไหมคะ
เลี้ยงง่ายให้อาหารสามเวลา

คนค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมขอบคุณทุกข้อความไลน์นะครับ

ติดตามจนถึงช่วงท้ายของรายการนะ

เวลาเดิมแบบนี้บ่ายสามจนถึงสี่โมงเย็น

แล้วก็เพิ่มเติมอีกหนึ่งคนก็คือน้องนิวนาวนะจ๊ะ